ดิฉันรู้สึกปวดใจยังไงก็ไม่รู้ดูสิคะแพงทั้งแผ่นดิน
สินค้าจ่อขึ้นราคาอีกเพียบเลย
เรื่องปากท้องจะอยู่ ยังไงเนี่ยจะตายกันอยู่แล้ว เออ
ขึ้นครับขึ้นหลายอย่างมากๆ
คือเกือบทุกรายการเกือบเกือบทุกรายการเลย

แต่จริงๆแล้วต้นทุนมันมาแพงเราก็ต้องขายแพงเงี้ย
ลูกค้าสู้ไม่ไหวแล้วค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าบ่นคือสู้ไม่ไหวบางคนก็หยุดขายไป
พูดถึงว่าผู้บริโภคกับแม่ค้านี่ทำอะไรไม่ได้เลย

ช่วงนี้ที่จะแพงหน่อยก็คือ

อันนี้คือก็ยังแพงอยู่
ก็มีลูกค้าบ่นเหมือนกันว่าแบบยังแพงเงี้ย
แต่เราก็เข้าใจคนซื้ออะ
บางทีคนรายได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็แบบเหมือนของมันแพงอย่างเงี้ยนะ
ก็จะหาว่าเหมือนเราขายแพงอะแต่จริงๆ
แล้วต้นทุนมันมาแพงเราก็ต้องขายแพง
ราคาปลีกไม่ได้ขึ้นนะคะ แต่จะขึ้นเป็นราคาส่ง
ราคาแผงจะเพิ่มขึ้นแผงละห้าบาท

ร้อยยี่สิบ เราก็จะบวกเป็น ร้อยยี่สิบห้า อย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นครับขึ้นหลายอย่างมาก

ตอนนี้ขายปลีกหน้าร้านอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาท
เมื่อก่อนก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบสอง
เมื่อก่อนโลละร้อยยี่สิบก็เต็มที่แล้วค่ะ
ตอนนี้มันก็ขึ้นมา ร้อยยี่สิบ เหมือนกัน

สำคัญอย่างเช่นสามชั้นเนี่ยจะแพง
แล้วก็สันนอก สันคอ อันเนี้ยแพง
แล้วถือว่าตอนนี้หมูขาดตลาดด้วยไหมครับ

หมูมันตายค่ะหมูเป็นโรคค่ะ
ก็เยอะกว่าแต่ก่อนเยอะอยู่ค่ะ
แต่ก่อนคือไก่ขึ้นเต็มที่ก็บาทสองบาทสามบาทไม่เกินห้าบาท
ตอนนี้ขึ้นแซงไปถึงสิบบาทกว่าแล้ว
ก็มีตอบรับคือแรกๆนะคะที่ขึ้นแรกๆอะบ่นค่ะ
ว่าทำไมถึงไก่ถึงขึ้นขึ้นตามกับหมูไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกว่าทางเราอะไม่ได้ขึ้นเองจริง
แต่ขึ้นจากต้นทางเราก็เลยปรับขึ้นเขาคิดว่าเราขึ้นเอง
คือจริงๆคนซื้อน่าจะจะรับรับได้ระดับหนึ่ง
รับได้ระดับหนึ่งว่ามันมีการขึ้นลงของสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขารับได้แต่ว่าก็ที่บ่นก็เพราะว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจตอนนี้
ทุกคนรายได้น้อยลงหรือบางคนไม่มีรายได้แล้ว
ก็เลยมีการบ่นมีการอะไรแต่สุดท้ายทุกคนก็คือยังต้องกินก็ต้องซื้ออยู่อะค่ะ
ช่วงของแพงเนี่ย อย่างพี่เอาของใส่ถุงให้ลูกค้า
สมมุติว่ามันเป็นเงินร้อย ร้อยกว่าบาท เขาก็จะบอกว่า
โอ๊ยอะไรของแค่นี้ร้อยกว่าบาทลูกค้าจะพูดบ่นให้เราฟังแบบเนี้ย
หลายๆคนมาซื้อก็จะเป็นแบบเนี้ยกดดันแต่ว่ามันก็ไม่รู้จะทำไงเนาะ
ลูกค้าสู้ไม่ไหวแล้วค่ะ ตอนนี้ลูกค้าบ่นคือสู้ไม่ไหว
บางคนก็หยุดขายไป จากเคยใช้วันละสิบโลก็เหลือวันละสามกิโลค่ะ
ลูกค้าจะเคยซื้อวันละโลก็เหลือ ครึ่งกิโลบ้าง
เคยซื้อวันละครึ่งกิโลก็เหลือขีดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็รู้สึกแบบว่าเออเหมือนเราขายเราก็แบบรู้สึกว่าเออบอกไม่ถูกอะคือ
เราเป็นใจแม่ค้าเราก็อยากจะขายของที่มันย่อมเยาว์ต่อลูกค้า
แต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็พยายามปรับขึ้นให้มันน้อยที่สุดที่เราจะทำได้ค่ะ
ดันพอสมควรนะ แต่ไม่ถึงขนาดนั้นก็คือก็สู้กันไป ใช่ค่ะ
วัตถุดิบมันขึ้นมาจากต้นทาง เราก็ต้องขายตามราคา
เพราะถ้าเกิดเราไม่ขายอย่างนั้นเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
แล้วส่วนลูกค้าก็ต้องไปขึ้นราคาอีกทีนึงเพราะต้นทุนมันสูงขึ้นอะเนาะ
ก็ว่ากันตรงๆเลยต้นทุนมันสูง ขึ้นก็ ถ้าเกิดเขาไม่ ขึ้นคล้ายเหตุการณ์เกิด ขึ้น

เราก็รู้สึกทำงานลำบากมาก ทำงานลำบากอึดอัด
ขายแทบจะไม่ได้ คือมันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ ลูกค้าก็หายไปเยอะ
แผงหมูก็ไม่ได้อยากจะขึ้นราคา

เห็นใจแม่ค้าเพราะว่าแม่ค้าก็ไม่ได้อยากจะขึ้น
แต่ก็ต้องรอดูว่าทางรัฐบาลก็จะช่วยเหลือผู้เลี้ยงยังไง
พูดถึงว่าผู้บริโภคกับแม่ค้านี่ทำอะไรไม่ได้เลย
ต้องรอพวกผู้ใหญ่เขาจัดการกัน

ต่อจากนี้คือช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาปลดไก่แก่ด้วย
ถ้าผลจากการปลดไก่อีกสองเดือน
ไก่ที่เขาเลี้ยงรุ่นต่อมาจากที่เขาปลดไก่นะคะ

ไข่มันก็จะเยอะโอกาสที่จะ

จะมีค่าหนึ่งของเขาคือสิบสตางค์ยี่สิบสตางค์ไม่เกินนี้ค่ะ

เท่าที่เท่าที่ได้ข่าวมา
ก็บอกว่าเมษาน่าจะมีหมูออกมาออกมาเพิ่ม
ราคาก็อาจจะก็อาจจะดีขึ้น
ถ้าหมูเขาเลี้ยงถ้าเขาเลี้ยงรอดนะ
ถ้าเขาเลี้ยงรอดหมายความว่าถ้าฟาร์มอะ
เขาเลี้ยงเลี้ยงลูกหมูได้แล้วหมูเขาไม่ไม่ติดโรค
กลางทางเขาก็จะมีหมูให้พวกเรากินแล้วค่ะ
บางทีก็อยากให้ช่วยแบบราคาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คนที่แบบรายได้น้อยอะเขาก็จะได้แบบอยู่ได้แบบไม่ยากอะไรเงี้ย
ค่าใช้จ่ายเขาก็จะไม่ค่อยพอเนาะหลายอย่าง
ก็อยากให้เขาช่วยเรื่องราคาของอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้ช่วยดูแลเรื่องแบบว่า ราคาไก่ให้แบบว่าให้ประชาชนจับต้องได้
หรือแบบว่าบางตัวที่ถูกแบบ
เงินเดือนน้อยอะไรอย่างเงี้ยสามารถซื้อได้ที่ย่อมเยา

หลังจากที่ได้ยินรัฐบาลออกมาตรการมาว่าจะให้ควบคุม
ก็ยังไม่เห็นควบคุมอะไรได้ เพราะว่า
หลังจากที่เขาออกมาตรการมาว่าวันนี้ให้ควบคุม
ตื่นเช้ามาราคาก็ขึ้นเลย
เนี่ยค่ะ ประมาณนั้นเลย อันนี้เรื่องจริง
ในแง่ของที่เป็นคนขายเนื้อหมู
เราก็ก็อยากจะให้มันลงกว่านี้นะ
เราก็สงสารคนกินด้วยสงสารทุกคนนะคะ
เพราะว่าทุกคนต้องมานั่งแบกภาระ
เพราะว่าทุกคนต้องมานั่งแบกภาระ